ของร้านเขาถามมาทำอะไรเนี่ยตอบว่าไงรู้ไหม

ค่ำกลางคืนอะ นี่คุณดูนะดูดีนะ
ผู้ชายคนนี้บุกปั๊มแล้วก็สูบบุหรี่เข้ามาด้วยนะ
สักพักหนึ่งปีนรั้วเข้ามาแล้วก็มาด้อมมองตรงตู้จ่ายน้ำมัน
โอ้ยนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดเลยนะปีนมาแล้วค่ะ
กระโดดเข้ามาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้นี่อายุยี่สิบห้าปี
ชื่อว่านายบุษรากรนะคนในหมู่บ้านนั่นแหละเสพยาแล้วบุกปั๊ม
นี่ไม่ใช่ที่แรกที่เขาก่อเหตุนะเขาก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้ว ครับ
แล้วที่เห็นมืดเนี่ยคุณผู้ชมดูเวลาในกล้องสิตีสองกับตีสามเห็นไหมนั่นน่ะ
จริงปั๊มเขาปิดแล้วนะแล้วดูผู้ชายคนนี้นะ
เขาก็มายกสายปั๊มสายเติมน้ำมัน
ยกไปยกมาหรือว่าหาทางว่าจะขโมยเงินในตู้เขาคงคิดว่ามีเงินในตู้คุณ
เขาก็เพ่งพินิษฐพิจารณาอยู่นานนะเดินวนเวียนไปแบบ
อยู่ตรงตู้นี้ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณเขายังไปทำอะไรอีก
งัดกระบะของเจ้าของปั๊มเอ้างัดแล้วได้อะไรติดมือไปหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่นี่นี่มาตอนงัดกระบะแล้วนะ มีภาพตอนงัดกระบะ
พยายามที่แบบจะส่องดูอะแล้วก็พยายามที่จะเปิดเปิดไม่ได้ ครับ
เห็นพฤติกรรมของเขาแล้วใช่ไหม อืม เขาเขาใช้กุญ อ่า กรรไกรนะคุณในการงัดกระบะเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะมาที่ปั๊มไอ้ที่ไปก่อเหตุที่ร้านขายของชำที่ดิฉันบอกอะ
เขาไปถึงที่ร้านของชำก่อนแล้วจะงัดตู้เติมเงิน
ทีนี้เจ้าของร้านได้ยินไงที่ร้านของชำเอ้ยเสียงอะไรอะ
มันกุกกุกกักกักกุกกุกกักกักอยู่เจ้าของร้านของชำเนี่ย
เขาก็เลยตื่นขึ้นมาดูแล้วก็ร้องถามร้องถามว่าเอ้ยมาทำอะไร
ทีนี้ตัวนี่เนี่ยคนนี้คือเจ้าของร้านของชำนะคะ
เขาถามไปไงว่ามาทำอะไร ฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าอ๋อ
มาขอยาบ้าเจ้าของร้านชำโง่โอ้ยไปไปไปไป
ไม่ต้องมาตรงนี้เลยไปไกลเลย ฝั่งคนก่อเหตุก็เลยไปต่อ
ไปจริงไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะครับทีนี้เราก็เลยคุยกับเจ้าของปั๊มหน่อย
เจ้าของปั๊มเขาบอกว่าที่ปั๊มจะมีพี่สาวกับพี่เขย
นอนเฝ้าอยู่ในห้องทำงานนะส่วนตัวเจ้าของปั๊มเอง
คุณปิยรัฐอะจะอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงแล้วคืนนั้นน่ะ
คือปั๊มมันก็ปิดหมดแล้วแหละปรากฏว่าพี่เขยอะ
ได้ยินเสียงดังอยู่ที่รถกระบะกุกกักกุกกักอยู่แล้วตื่นมาก็เห็นว่า
จากรถกระบะอ้าวนี่นี่มามาก่อเหตุตรงตรงอะไรนะ
ปั๊มตรงตู้น้ำมันตู้จ่ายน้ำมันแล้วดูรอยสิคะ
นี่เด็กปั๊มบอกว่าตรงหัวจ่ายเนี่ยนะฮะ
เขาน่าจะเอาอะไรเหมือนมางัดงัดเขาคงคิดว่ามีเงินอยู่ในตู้จ่ายน้ำมัน
เออ มันไม่ใช่ เอ ที เอ็ม นะจะมีเงินอยู่ในตู้จ่ายน้ำมัน
แต่เขาเหมือนเอากันไกลที่เขาไปงัดรถนี่แหละมางัดตรงตู้จ่ายน้ำมันเหมือนกันนะครับ
เป็นสามจุดสามรอยที่ชี้ให้ดูนะครับ เออแล้วทีนี้พอพี่เขยที่อยู่ในปั๊มอะ
เขาเห็นแบบนี้เขาก็ตะโกนไล่งั้นแปลว่าอะไร
ไปร้านชำโดนไล่มาแล้วก็มาที่ปั๊มมาที่ปั๊มโดนไล่
เอาเข้าไปต่อค่ะรอบนี้ไปที่ร้านน้ำปั่นค่ะ
ร้านน้ำปั่นก็อยู่ตรงข้ามปั๊มนั่นแหละเจ้าของร้านอะอยู่คนเดียว
อ้าวทีนี้พี่เขยต้องตามไปแล้วก็ไปช่วยไล่อีกทีนึงค่ะ
คนที่นอนอยู่ในห้องนี้ก็ได้ยินเสียงก็เลยออกมาดู
ใช่ค่ะพอเขาเดินไปตรงนู้นแล้วค่ะถึงเดินออกไปตาม
เดินไปตามว่ามาทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ถามเขา อืม
เขาก็มีการแบบว่า ขอยาเสพติดอะไรอย่างนี้
ขอสองเม็ดอะไรอย่างนี้ค่ะสักสี่สิบบาทไหมอะไรอย่างนี้
คืนวันที่ที่ที่ตำรวจมาคุมตัวไปเขาก็จะพูดเขาก็พูดว่า
เหมือนแบบประมาณว่าจะเอาระเบิดมามาปลาใส่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปขู่ร้านร้านขายของชำว่าจะเอาปืนมายิง
เราก็คิดแต่ว่าไอ้คนขี้ที่เมาไงเดินนึกว่าจะไปซื้อของอยู่ร้านข้างๆแต่ที่จริงแล้วเราเปิดปุ๊บอ้าวคนขี้ยานี่หว่า ไอ้แล้วก็ เฮ้ยเข้ามาทำไมนี่เขาบอกพี่เซ็นของกินหน่อยอะไรเงี้ยฮะ จะมาเซ็นอะไรอะไรดื้อๆอย่างงี้เนาะมันก็ไม่ออกไปช็อกดิทำไมไม่ช็อกอยู่คนเดียวแอยู่ใน อยู่ใน ล้วเปิดปุ๊บเอาเจอเจอขี้เหล้ายังไม่กลัวเท่าขี้ยาใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้แบบน้าเอมาช่วยไงมันก็เลยเดินออกไป

เท่าขี้ยาเอาอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะแล้วไม่ได้ก่อเหตุแค่นี้นะคือยังไปบ้านคุณตาคุณยายต่ออีกอะค่ะแล้วก็มีคนไปช่วยไล่ถามแม่ของผู้ชายคนนี้หน่อยละกันแม่บอกว่าเฮ้ยแม่เหนื่อยใจกับลูกชายคนนี้เหลือเกินวันๆน่ะข้าวจะไม่กินแล้วจะกินแต่ยาบ้าขอตังค์แม่แม่ไม่ให้ก็เอามีดมาขู่เหมือนกันลองฟังแม่เพลียขนาดไหนค่ะครับ
มีดมา
ค่ะ เสพอย่างเดียว เสพมานานหรือยังคะ นานแล้วค่ะ เป็น เสพยาบ้าค่ะ เสพมาตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าค่ะ เสพนี่เสพยาบ้า เสพยาบ้า โอ้ ตอนนี้เขาอายุ
ตอนนี้ ยี่สิบห้า ค่ะ หลายครั้งที่ส่งไปโรงพยาบาลค่ะ

แต่ก็กลับมาก็ดูแลเหมือนเดิมค่ะ
ก็คือให้เขาทานยาทานอะไร
แต่เขาจะเป็นคนต่อต้านคือไม่อยากทานยา
อยากแต่จะกินแต่ยาบ้า
เขา เขาเป็น มีบทเรียนใน เรือนจำ
เพราะบางครั้งเวลาค่ะดำเนินคดี
โอ้โหเนี่ยกลายเป็นคนอันตรายนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขากลัวฮะหนึ่ง
มาไถยาบ้าสองนะครับ
ขู่ว่าจะเอาปืนมายิงชาวบ้าน ค่ะ
ขู่ปั๊มว่าจะเอาระเบิดมาปลาปั๊ม
เนี่ยแล้วคุณคิดดูสิแม่ยังบอกเลยว่า
ก็ให้ไปบำบัดตลอดนะคะออกมา
ยาที่หมอให้ก็ไม่กินจะกินแต่ยาบ้า
แล้วล่าสุดนะทางฝั่งผู้เสียหายทั้งหลายเนี่ย
เขาบอกว่าไงรู้ไหมแม่ของผู้ชายคนนี้
มาบอกว่าอะไรลูกชายฉันออกจากโรงพยาบาลมาแล้วจ้ะ
อ้าวทุกคนระวังตัวแบบนี้เหรอคะคุณผู้ชม
คือจริงตอนช่วงกลางคืนที่เขาก่อเหตุอารวาสหลายจุดเนี่ย
พอช่วงเช้านะตำรวจสามารถไปควบคุมตัวเขาได้คุณ

ควบคุมตัวเขาได้แล้วนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะ

แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยแม่ของผู้ชายคนนี้ออกมาเป่า
ประกาศว่าลูกชายหลุดออกมาจากโรงพยาบาลอีกแล้ว
ดังนั้นต้องระวังตัวกันต่อนะฮะ
เป็นหน้าที่ตำรวจในการต้องไปควบคุมกันต่อนะครับ
ผู้ชายคนนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ